มาดูยักษ์ชนยักษ์บ้างค่ะคุณผู้ชมเกิดขึ้นที่ชนบุรีนะคะ
จุดที่เกิดเหตุที่จะให้คุณผู้ชมดูเนี่ยคือเป็นบริเวณถนนคู่ขนาน
พื้นที่ตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
นี่เลยคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบนี้
เห็นสภาพยับแบบนี้เลยนะคะเป็นรถบรรทุกสิบแปดล้อ
ที่บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์สีเขียวคันนี้ไปชนอัดติดกับท้ายรถบรรทุก
ที่บรรทุกเหล็กม้วนสภาพนี้พังเสียหายยับเยินเลยค่ะ
จากการตรวจสอบเนี่ยคนขับของรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์คันสีเขียวเนี่ย
ชื่อว่านายทวีทรัพย์ชนะวาธีอายุสามสิบปีติดอยู่ในรถนะ
แล้วก็ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
เจ้าหน้าที่เขาต้องเอาเครื่องมือตัดถ่างมาค่ะ
แล้วก็นำตัวคนขับคือนายทวีทรัพย์ออกมาก่อน
ปรากฏว่าขาขวาบริเวณข้อเท้าขาดนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำตัวคนขับรถส่งโรงพยาบาล
สมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา
ส่วนอีกคันหนึ่งที่เป็นรถบรรทุกเหล็กเส้นอีซูซูสีขาวเนี่ยนะคะ
คนขับคือนายสุกเริกทาอ่อนทาออนอายุ สามสิบแปด ปี
ก็ยืนรอให้การอยู่กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เปิดเผยนะว่าเขาขับรถบรรทุกเหล็กเส้นมาตามเส้นทาง
ตอนนั้นกำลังจะเลี้ยวเข้าซอยอีกสักร้อยเมตร

จู่รถสิบแปดล้อบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์คันสีเขียวเนี่ย
ขับมาชนด้านข้างฝั่งซ้ายอย่างแรง
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เข้าตรวจสอบในที่เกิดเหตุ

ทีนี้ก็ต้องเชิญตัวคนขับรถบรรทุกเหล็กเส้นเนี่ย
ไปสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป นะคะ ยักษ์ชนยักษ์